ใกล้ใกล้กับสวนยางไปตรวจสอบสภาพศพเนี่ยหน้าเนี่ยมีรอยยุบเหมือนถูกของแข็งกระแทกนะคะ
แล้วก็ที่หน้าอกด้วยแล้วก็มีเลือดเนี่ยเกลอะกรังเต็มใบหน้าเลยก็ไปพยายามตามหาค่ะว่าผู้ตาย
คือใครจนไปเจอตัวเขาบอกว่าวันก่อนที่เขาจะหายตัวไปเนี่ย
อืมแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยแล้วก็สุดท้ายมาถูกทิ้งเป็นศพเนี่ยค่ะ
สวมแต่กางเกงไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะคะ เป็นศพของนายบุญโฮมถนอมจิตอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ เป็นชาวหนองสระแก้วในตำบลหนองแกนะคะ นอนหงายอยู่ข้าง
ยีนขายาวตัวเดียวไม่สวมเสื้อ ตรวจสอบตามใบหน้ามีรอยยุบคล้ายกับโดนตีด้วยของแข็ง แล้วก็มีเลือดแห้งกรังติดเต็มใบหน้าเลย
ตามร่างกายเนี่ยไม่มีบาดแผลอื่นอื่นนะคะ ตำรวจสภเมืองหนองบัวลำพูเขาก็เข้าตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้ในที่เกิดเหตุ ถามนางสมควรสว่างวิทะ
วัยสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านที่พบศพเป็นคนแรกค่ะ
เธอก็บอกว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปแปลงผักที่ทุ่งนา
ทีนี้จังหวะที่ขี่รถผ่านสวนยางพาราเนี่ยเห็นคนนอนอยู่ข้างทาง
ก็เอ๊ะคนมานอนอะไรอยู่ตรงนี้เลยบอกสามีบอกให้จอดรถแล้วลงไปดูหน่อยซิ
ก็กลายเป็นว่าเป็นศพนะคะไม่ใช่คนนอนอยู่แล้วก็รู้ว่าเป็นนายบุญโฮม
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งกำนันแล้วก็ตำรวจให้เข้าตรวจสอบ ไปถามพ่อเลี้ยงของพ่อผู้ตายค่ะ
นายสงัดสมแก้ววัยหกสิบปีก็มาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ย
คือศพของลูกเลี้ยงจริงจริงนะคะเขาบอกว่าหนึ่งทุ่มของคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขากับนายบุญโฮมกำลังรดน้ำผักที่ปลูกเอาไว้ใกล้กับกระท่อมปลายนา
อยู่อยู่ก็มีรถกระบะสีขาวมาจอดค่ะแล้วก็มีคนในรถเนี่ยตะโกนเรียกนายบุญโฮมบอกว่า
ให้ไปกินเหล้ากันครับนายบุญโฮมก็ไปคุยกับเพื่อนแป๊บนึงแล้วเดินมาบอกพ่อเลี้ยงว่า
เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะเพื่อนชวนไปดื่มเหล้า ตัวพ่อเลี้ยงเองก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นใครนะคะ
เพราะปกตินายบุญโฮมชอบออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่แล้วก็เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันก็ให้ไป
ทีนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่านายบุญโฮมเนี่ยคงจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตมาจากที่อื่น
แล้วค่อยเอาศพมาทิ้งไว้ตรงจุดนี้นะคะก็คาดว่าอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของการทะเลาะในวงเล่านี่แหละ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงบอกว่านิสัยส่วนตัวนายบุญโฮมเนี่ยนะมักจะมีปัญหากับเพื่อนในวงเล่าเป็นประจำเลย
ตอนนี้ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูแล้วก็จะติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ ครับ